ต้องไปตามเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นข่าวด่วนนะครับ
เป็นข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมา

นะฮะระหว่างนี้นะครับท่านพูดคุยทักทายกันได้เช่นเคย
คุยกันมาได้เหมือนเดิมทางไลน์ของไทยรัฐค่ะ
ข่าวที่พูดถึงก็คือเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในพื้นที่ที่จังหวัดระยองนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะพื้นที่เขาคีรีจังหวัดระยอง
อยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
เมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับได้รับแจ้งเหตุ
ลิคอปเตอร์ไม่ทราบชนิดและสังกัด ประสบอุบัติเหตุตกในพื้นที่
เขาห้วยโป่งเขาคีรีตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ทางชุดอาสากู้ภัยต่างนะครับ
ก็พยายามจะเดินทางเข้าไปในพื้นที่นะฮะเพื่อจะเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
แต่ว่ามันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากมืดค่ำแล้วด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็พื้นที่เป็นลักษณะสูงเป็นทางลาดชันนะฮะ
เนี่ยฮะเขาจะสังเกตเห็นแสงเพลิง จากความมืดที่ปรากฏนะฮะ
นี่เป็นเฟซบุ๊กจาก เพจชุมชนบ้านฉาง ที่ไลฟ์เฟซบุ๊กขณะเข้าพื้นที่อยู่
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทั้งใช้รถต้องเดินเท้าเข้าไปใช่ครับ
ระยะทางค่อนข้างไกลกว่าจะไปถึงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูตามภาพที่มีการสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
จะมีเห็นเป็นไฟไหม้เป็นกลุ่มควันไฟก็คือจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกนั่นเองนะคะ

นี่ฮะ จะเห็นอยู่ไกลๆอะคือรถก็เข้าลำบาก นี่ค่ะเห็นไฟไหมคะ ใช่ค่ะ
เราเลยป่ะเนี่ย เราเลยป่ะ นี่ฮะ คือชุดกู้ภัยจาก อาสาชุดต่างๆเนี่ย
พยายามเข้าไปในพื้นที่ ขณะนี้ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับอ่า
ผู้ที่ อยู่ในฮอนะฮะค่ะอ่าว่าจะมีกี่คนอ่า
จะบาดเจ็บหรือว่าจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรยังไงนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่มีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ตกในพื้นที่เนี่ยฮะ
ที่เขาคีรีตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เป็นเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกานะฮะ เพราะว่ามาฝึก ค่ะ
คอปบ้าโกกันพอดีเลยนะครับนี่เป็นภาพจากเพจของคอปราโกไทยแลนด์นะฮะ
ที่ได้เผยแพร่เอาไว้นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ที่ทางกองทัพสหรัฐนะครับได้นำเฮลิคอปเตอร์เข้ามาร่วมฝึกนะครับ
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะมีการฝึกตามวงรอบการฝึก
ของกองทัพไทยกับสหรัฐนะฮะคอปราโกสองพันยี่สิบนะฮะ
แล้วเป็นการฝึกแบบเฮฟวี่เยียหรือว่าการจัดกำลังขนาดใหญ่
ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่ลำเลียงมาจากสหรัฐเนี่ยถ้าดูจากภาพในเพจ
ของ Cobra Gold Thailand เนี่ย ก็จะมีทั้ง เอ เอช หกสิบสี่ Apache นะฮะ
ที่จะเป็นลำสีดำ ลำสีน้ำตาลนี่เป็นแบบอ่าชีนุก ค่ะ อืม
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายงานออกมาว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ประสบอุบัติเหตุตก
ณขณะนี้และกำลังเข้าไปกู้ภัยกันเนี่ยนะฮะจะเป็นลำไหนอะไรยังไง
แล้วมี เจ้าหน้าที่ ไปกับเฮลิคอปเตอร์ กี่นายแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีการฝึกภาคสนามในส่วนของคอปราโกตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ถึงหกมีนาคมเลยนะคะ แล้วก็มีมาจากหลายประเทศ ครับ
ถ้าเฉพาะในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็มีผู้ที่มาเข้าร่วมฝึกเนี่ย
ห้าพันห้าร้อย นาย เจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะคะ ครับ นี่ฮะ
ภาพที่เห็นไกลแสงไฟแสงเพลิงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไลฟ์เฟซบุ๊คของเพจต่างของอาสากู้ภัยต่างนะฮะ
ของชุดปฏิบัติการในพื้นที่เนี่ย ถ้าจับใจความณขณะนี้เนี่ย
ยังเข้าไม่ถึงพื้นที่ได้นะ ใช่ค่ะเพราะว่าจากการดูสดผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
การเข้าพื้นที่ยากนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่บางส่วนคือต้องใช้รถไปส่วนหนึ่ง
แล้วก็รถเกิดปัญหาขัดข้องด้วยมีรถขัดข้องแล้วก็ต้องเดินเท้าต่อ
กว่าจะไปถึงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยต้องใช้เวลา
ไหนลองฟังตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งซิว่าเจ้าหน้าที่เขาไปถึงจุดไหนอะไรยังไงกัน
จุดที่อะไรขึ้น เราจะได้สามสยาม สองว่าสอง ตอนนี้ผมก็นำน้ำมาสอง commander ทีมที่หนึ่งสยาม สองสอง พร้อมหรือยังเป็นทีมที่หนึ่งถึงจุดขึ้นหรือยัง ยังกำลังพาไปจุดที่ ที่ตกอยู่ไอ้ไอ้โฟวินคว่ำกันวันนั้นน่ะ แต่พร้อมที่จะขึ้นแล้ววอลแจ้งเช็คยอดให้สยามทราบด้วยว่ากี่นาย

เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอรายงานอย่างเป็นทางการนะครับ

แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบความคืบหน้าให้นะครับ